โอ้โห เนี่ย ค่ะ ครับ นี่ พาคุณผู้ชมไปดูงานประเพณีกันก่อนนะฮะ
งานประเพณีไหลเรือไฟไหว้สาพญาเต่างอยประจำปีหกห้า
ที่อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับ
เมื่อวานนี้เป็นกิจกรรมการประกวดขบวนไหลเรือไฟบก
ที่มีการจัดขึ้นเพียงแห่งเดียวในโลกที่ชาวอำเภอเต่างอยประดิษฐ์ขึ้นนะครับ
โดยใช้วัสดุจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นไม้ไผ่ใบตองใบลานต้นผือยากคา
มาขึ้นรูปตัวสัตว์ในวรรณคดี
แล้วก็ตกแต่งอย่างสวยงามวิจิตรการตานี่พร้อมขบวนพาเรทต่างนี่

สื่อให้เห็นถึงความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ

กิจกรรมในวันนี้ เก้า กันยายนช่วงเย็นจะมีการไหลเรือไฟทางน้ำ

ที่มีการประดับไฟตะเกียงกว่า หกพัน ดวง
ส่องแสงระยิบระยับกลางลำน้ำพุงยามค่ำคืนนะครับ
สำหรับประเพณีไหลเรือไฟถือว่าเป็นพิธีกรรมชาวไทยย้อ
ส่วนพญาเต่างอยถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวอำเภอเต่างอย
ทุกปีก็จะมีพิธีบวงสวงไหว้สาพญาเต่างอย
งานจัดขึ้นพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว
ดังนั้นใครที่อยากไปร่วมประเพณีวัฒนธรรมก็สามารถไปได้ดูคุณดูสิ
รถขบวนเขาจัดเสมือนเลยนี่วิถีชีวิตชาวบ้านนะฮะ
ค่ะอยากไปดูขบวนไหลเรือไฟโบกจัดแห่งเดียวในโลกด้วย
ที่จังหวัดอะไรนะคุณเผื่อพรุ่งนี้ดิฉันไปทาน
เอาจังหวัดอะไรล่ะคุณจังหวัดสกลนคร
คุณผู้ชมเผื่อใครจะไปเอาตีตัวไปสกลนครกันได้เลย